ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมไปที่กำแพงเพชรครับมีนักศึกษาปีหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่า
เธอขี่มอเตอร์ไซค์ตอนนั้นจะกลับบ้านนะเมื่อวันอังคารเนี่ย
มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาตามมาประกบแล้วใช้มีดจี้ชิงทรัพย์เธอ
เธอนี่ต้องหนีหัวซุกหัวสุนเข้าป่าข้างทางไปเพื่อเอาตัวรอดครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวไอ้โม่งคนนี้อยู่ เหตุเกิดในพื้นที่ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองกำแพงเพชร
นี่คือผู้เสียหายครับเขาชื่อน้องกัญญาสู่สุขอายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักศึกษาปีหนึ่งก็
โพสต์เรื่องราวนี้ลงใน เฟซบุ๊ก เพื่อเตือนภัยวันอังคารที่ผ่านมาตอนสักสี่ทุ่มเนี่ย
น้องกัญญาเธอขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านพื้นที่หมู่แปดบ้านยางเลียง
แล้วระหว่างทางคนร้ายเป็นชายนะคุณผู้ชมฮะสวมหมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าขี่มอเตอร์ไซค์ตามเธอมาตามเธอมาตาม
ประกบรถเธอจากนั้นเอามีดเป็นมีดขอมีดไดย่าเนี่ยจี้คอเธอนะบอกหยุดรถหยุดรถ
เธอพยายามจะเร่งมอเตอร์ไซค์หนีครับนี่ไอ้มีดแบบนี้นะมีดได ย่า ฮะ ครับ
เธอเร่งเครื่องจะขี่หลบหนีคนร้ายก็ขี่รถตามมาเบียด
จนรถเธอล้มคว่ำไปโอ้เธอนี้ต้องวิ่งหนีตายเข้าป่าย่าข้างทาง
เอาตัวรอดมาได้คนร้ายวกรถกลับไปที่รถของเธอ
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไป พอเห็นคนร้ายไปแล้วเนี่ย
น้องกัญญาก็เลยเอาเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดก่อนเว้ย
ก็ออกมาจากป่าย่าแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานร้านสะดวกซื้อ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสองกิโล
พนักงานก็รีบโทรให้เลยโทรแจ้งตำรวจให้ทันที
ต่อมาตำรวจภูทรเมืองกำแพงเพชรครับมาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ
แล้วก็พาน้องกัญญาเนี่ยไปแจ้งความที่โรงพักก่อนจะพาน้องเขาส่งบ้าน
ตำรวจรับปากเลยนะน้องกัญญาไม่เป็นไรเดี๋ยวตำรวจจะเร่งติดตาม
น้องกัญญาผู้เสียหายยังบอกอีกว่าเธอก็บาดเจ็บไปด้วยนะ

โอ้โหดูขาขวาเธอคุณผู้ชมฮะ โอ้โหแผลตอนที่รถล้มไปนะ โอ้โห
อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับผู้หญิงที่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์
กลับบ้านกลางดึกคนเดียวด้วยครับว่าต้องระวังนะ
ตอนนี้ในพื้นที่มีไอ้โม่งมาจี้ชิงทรัพย์แบบนี้อยู่ครับ